คุณผู้ชมฮะจากกรณีการเสียชีวิตของบุคคลสำคัญในวงการบันเทิงท่านหนึ่ง
เป็นนักแสดงอาวุโสก็คืออาต้อยเศรษฐานะฮะ
เสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีหลังป่วยมะเร็งปอดนะครับ
วันนี้นะฮะก็เมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับลูกสาวของอาต้อยเศรษฐา
ก็คือคุณอีฟพุทธธิดาพร้อมคนในครอบครัว
แล้วก็เพื่อนในวงการนะครับเดินทางไปยังโรงพยาบาลจุลาลงกร
เพื่อรับร่างของอาต้อยเศรษฐาศิระฉายา
อดีตนักแสดงนักร้องและศิลปินแห่งชาติ
ที่จากโลกนี้ไปด้วยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
โดยคุณอีฟลูกสาวได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราแบบสั้นนะครับ
บอกว่าตอนนี้คนในครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่อรัญญานามวง
ยังทำใจกับการจากไปของคุณพ่อไม่ได้เลยนะครับ
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเตรียมใจรับมือไว้แล้วก็ตาม
เพราะที่ผ่านมาด้วยอาการป่วยโรคมะเร็งปอดของคุณพ่อ

เมื่อสองวันก่อนพ่อมีนัดไปรับสารอาหาร
ส่วนคุณอีฟจะไปคุยงานที่เกาะเสม็ด
ซึ่งคุณพ่อก็รับทราบแม่ก็เลยพาไปนะครับ
แล้วก็การเข้ารับการรักษาตัวในครั้งนี้
ก็คาดหวังว่าอาการของคุณพ่อนั้นจะดีขึ้น
ช่วงเย็นนะครับได้รับแจ้งจากคุณหมอ

ตัวเธอเองก็ไม่สามารถกลับจากเกาะเสม็ด

ใช้วิธีพูดผ่านทางโทรศัพท์
บอกพ่อว่าพ่อไม่ต้องห่วงอะไรนะ

รู้นะว่าหนูรักพ่อมาก
พอตีสี่กว่าของเมื่อวานช่วงเช้ามืด
คุณพ่อก็จากไปอย่างสงบนะครับ
ส่วนทางด้านของคุณอาวินัยพันธุรัตน์นะฮะศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี หกสอง เนี่ยแล้วก็
เป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้งวง The Impossible นะฮะได้กล่าวถึงอาต้อยบอกว่าอาต้อยนั้นเป็นบุคคลที่สร้างผลงานในวงการบันเทิงไว้มากมายนะครับแล้วก็เป็นที่รักของคนหลายคนในวงการบันเทิงด้วย
ไปโปรโมทคิดว่าเราจะจัดคอนเสิร์ตในกลางปีนี้นะครับ
เดือนที่แล้ว ส่วนกำหนดการหลังจากนี้นะคะทางครอบครัวก็จะนำร่างของอาต้อยเนี่ย
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่สาราหนึ่งวัดเทพศิรินทราวาสนะคะ
ที่เขตป้อมปราบศัตรูภายในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ส่วนกำหนดการสวดพระอภิษฐรรมที่จะจัดขึ้น
วันนี้เนี่ยนะคะจะมีการสวดพระอภิธรรมในเวลา สิบเก้านาฬิกาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
จะมีการสวดพระอภิษฐรรมตั้งแต่เวลาทุ่มครึ่งนะคะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
และครอบครัวก็จะเก็บศพไว้บำเพ็ญกุศลให้ครบหนึ่งร้อยวัน
และหลังจากนั้นจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพต่อไป
ใช่นะครับซึ่งผมเห็นข้อความจากคุณอีฟที่มีการโพสต์ลงไอจี
คุณอีฟก็โพสต์เรื่องของกำหนดการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
แล้วบอกว่าขอความกรุณางดพวงหลีดดอกไม้
และขอเชิญรวมบริจาคทำบุญสมทบทุนมูลที่พัฒระมหาราชานุสร
ในพระอุปถัมภ์โรงพยาบาลจุฬาภรณราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แทน
ใช่ค่ะจริงเราตามข่าวดูเรื่องอาการของอาต้อยมา
ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วที่มีการติดเชื้อโควิด๑๙

แล้วก็ออกมาจากโรงพยาบาลมาพักรักษาตัวที่บ้าน

คนในวงการบันเทิงล้วนส่งกำลังใจค่ะ

ก็เป็นคลิปตอนที่คุณอีฟได้โพสต์ไอจี
เมื่อวันที่ห้ากุมภาที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็เขียนเอาไว้บอกว่าหลานทำหน้าที่บุรุษพยาบาลตัวน้อย
ส่งคุณตาเข้ารับการรักษา
แล้วเข้าไปดูในไอจีของคุณอีฟค่ะ
ก็มีทั้งเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเนี่ยนะคะ
ดาราศิลปินแฟนคลับไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ
แล้วก็ยังบอกอยู่เลยว่าขอให้อาการของอาต้อยดีขึ้น
ใช่นะครับล่าสุดคุณอีฟก็จริงโพสต์ไว้หลายเรื่องราวเกี่ยวกับคุณพ่อนะ
มีการโพสต์รูปของคุณพ่อคืออาต้อยเศรษฐา
พร้อมกับบทประพันธ์ของผู้ประพันธ์ท่านหนึ่งชื่อว่าประสิทธิ์นะครับ
ประพันธ์นี้บอกว่าเมื่อศิระฉายาชีวาดับ
วันทะเลไม่เคยหลับก็หลับไหล
สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็เป็นไป
หนึ่งในดวงใจสิ้นไขแล้ว
คือเป็นบทเพลงทั้งหมดของอาต้อยนะฮะ
ในบทประพันธ์ยังยังแต่งเพิ่มนะครับบอกว่า
โอ้รักเมื่อพบแล้วพลัดพราก
เศรษฐาลาจากก็ใจแป้ว
นกขมิ้นบินหายสลายแวว
คนเหมือนเคยกันแล้วไม่แคล้วกัน
เนื้อเพลงทั้งหมดชื่อเพลงทั้งหมดเนี่ย

บอกว่ากราบขอบพระคุณผู้ประพันธ์ด้วยนะฮะ
ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของวงการบันเทิง
ใช่ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไป
ของดาวอีกหนึ่งดวงในวงการบันเทิงด้วยนะคะ